เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องกู้ภัยปวดหัวมากคุณเป็นกู้ภัยไทยนี่นะ
เจอมาทุกรูปแบบเลยจริงคราวนี้ไปดูที่เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ
กู้ภัยได้รับแจ้งมาบอกว่าช่วยด้วยมีคนประสบอุบัติเหตุรถล้มหมดสติบาดเจ็บสาหัส
ได้ยินแบบนี้กู้ภัยรีบไปที่เกิดเหตุเลย
เห็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะนอนหมดสติไม่รู้เรื่องเลยนะถอดเสื้อด้วย
ขาลากเลย แล้วมันเข้าติดงี้เรามันเข้าติด เอาลงก่อนเอานี่เอาตัวลงก่อน เอาลงเอาลงตัดเลย โหไม่เจ็บหรอก เมา มาแล้วเลย มาแล้วเฮ้ยลงมาลงมาแล้ว
นี่ค่ะคือผู้บาดเจ็บที่กู้ภัยได้รับแจ้งมาตอนต้นนะคะ
เป็นอาสากู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดเขตเกาะช้างค่ะที่โพสต์คลิปนี้เอาไว้
บอกว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บสาหัสที่คลองกอยบ้านบางเบ้า
พอไปถึงเจอชายคนนี้นอนถอดเสื้อหมดสติเลย
โวยวายอารวาสแล้วก็แสดงอาการเหมือนถูกของเข้าเดี๋ยวเป็นลิงเดี๋ยวเป็นเสือเนี่ยค่ะ

มาครบทุกตัวเลยอะค่ะกู้ภัยก็งงว่าตกลงยังไง
ชาวบ้านก็งงว่าเอ๊ะนี่เป็นอะไรและเห็นคนที่คอยกดหัวอยู่ไหมคะ
นั่นเพื่อนนะนั่นเพื่อนที่โทรไปแจ้งกู้ภัยนั่นแหละ
เหมือนพยายามสงบสติเพื่อนแต่เพื่อนก็ยังคง ของขึ้นอยู่
ตอนนี้ไม่รู้เป็นตัวอะไรแล้วนะคะไม่รู้เป็นตัวแล้วจริงจริงตอนแรกเป็นลิงตอนแรกเป็นเสือ
ตอนนี้ไม่รู้ตัวอะไรของขึ้นตลอดเวลาสุดท้ายกู้ภัยทำยังไงรู้ไหม
ถอนกำลังกลับ เมาไง ไม่ได้เจ็บอะไรตรงไหนเลยแม้แต่นิดเดียว
เมาล้วนค่ะเมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
กู้ภัยฝากบอกเพื่อนด้วยนะว่าเวลาแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือนะ
แจ้งให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมจะได้รู้จะได้ประเมินถูกว่าต้องทำยังไง
ต้องช่วยยังไงนี่รีบมารู้ไหมระยะทางที่มาเนี่ยสิบกิโล
ช่วยบอกด้วยว่าเมาหรือเปล่า ค่ะนึกถึงเพลงนี้เลยนะ
นี่มันตัวอะไรดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
คือมือเนี่ยกางเป็นเหมือนกรงเล็บ เออแล้วก็เดินตุปัดตุเป๋ เป็นเสือเป็นเสือ
นี่ขนาดเพื่อนจิกหัวยังเอาไม่อยู่อะค่ะ
เอาพาไปนอนนะ พาไปดื่มน้ำเยอะแล้วนอนนะคะ
เอาน้ำเย็นล้างหน้าซะเดี๋ยวก็ดีขึ้น อืมนะฮะ น่าจะสาง ค่ะ